มีสองส่วนนะคะส่วนแรกคืออ่า

คือสภาที่เรามีผู้แทนของเราเนี่ยแหละ
แล้วมันออกมาแล้วมันอาจจะล้าหลังแล้วนะคะ

แล้วลองดูว่าเราได้มือมากพอเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน

เราไม่สามารถจะบอกว่าเออมีกฎหมายอยู่

แล้วก็การบังคับใช้กฎหมายนี้ของรัฐเนี่ย

ร้องเรียนเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วนะคะ
จนกระทั่งสุดท้ายโบร้องกับตัวรัฐมนตรีเอง
แล้วนั่นนะคะมันถึงได้ถูกเอาลงชั่วคราว

มหาศาลมากเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่หมุนเวียนอยู่ในนั้นมันมหาศาลมาก

แล้วคราวนี้ก็ลองดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอีกไหม แสดงว่าเห็นด้วยที่มีการปิดแบบนี้แต่อยากให้มีเป็นการปิดแบบรูปธรรมที่ชัดเจนไม่ใช่แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด ปอคิดว่ากฎหมายมีก็ต้อง
บังคับใช้ตัวกฎหมายนี้มีปัญหาไหมโบคิดว่า
หนึ่งคือสังคมไม่ไม่รู้ว่าเรามีกฎหมายนี้อยู่หรือเปล่า
สองคือสังคมคิดว่ารัฐเลือกปฏิบัติ
ซึ่งมันมีการปฏิบัติที่ล่าช้าจริง
แต่เลือกปฏิบัติไหมโบก็คิดว่าต้องไปดู
เพราะว่าอย่างที่บอกมันปิดมาหลายเดือนแล้ว

สามคือทำไมถึงเพิ่งมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งโบคิดก็คิดว่าแล้วแต่แต่เขามีอำนาจที่จะทำ

ต่อให้ยกเรื่องกฎหมายไทยออกไปนะคะ
คือเป็นองค์กรอาชญากรรมออนไลน์
ที่มีแคมเปญที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
มีแคมเปญจะให้ปิดแล้วก็ดำเนินคดีทางกฎหมาย
ซึ่งแคมเปญนี้มีผู้ร่วมลงชื่อกว่าล้านคนทั่วโลก
เพราะในฐานะผู้ประกอบการ
เขาไม่ได้ทำมากพอที่จะปกป้องคุ้มครองประชาชนหรือสังคม

ใครจากที่ไหนในโลกไม่ต้องยืนยันตัวตน

ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้สมมุติคุณเดินเข้าไปเข้าห้องน้ำในศูนย์ราชการ
แล้วมันมีคนวางกล้องแอบถ่ายไว้อยู่เนี่ย
มีปัญหาในการเอาลงด้วยในการ report
เขาไม่ได้เอาลงอย่างทันท่วงที
หลายเคสมีการเพิกเฉย

แล้วถามว่าถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณ
คุณคิดว่าผู้ประกอบการแบบนี้ควรจะมีที่ยืนในสังคมหรือเปล่า
เพื่อตอบคำถามว่าคุณได้ทำมากพอหรือยังที่จะปกป้องผู้บริโภค

กลุ่มผู้ชุมนุมเองออกมาชุมนุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ จุดยืนของเรื่องนี้คือคืออะไรคะในการชุมนุม บอกไม่
ทราบแต่ว่าโบคิดว่าผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ไม่รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่โบพูดมา
แล้วโบต้องขอร้องสื่อว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่มีรายละเอียด
ทั้งในเรื่องของรายละเอียดจริงแล้วก็ในเรื่องของเชิงหลักการเยอะ
แล้วถ้าคำสัมภาษณ์นี้ถูกตัดไปครึ่งหนึ่งสมมุติ
ก็จะไม่รู้เรื่องกันอีก ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงดีอีเวลาจะ ปิดธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยค่ะใช้วิธีการอำนาจศาลในการสั่ง ปิดก่อนโดยมองกระบวนการอย่างนี้น่ากลัวว่าแบบมันช้าไปไหมหรือมันควรจะมีการปรับรูปแบบยังไงเพื่อให้เข้าไทยกับยุคดิจิทัลเรา ค่ะ ค่ะ
บอกว่าควรจะไปศึกษาว่าเมืองนอกเขาทำยังไงนะคะ
เพราะโบก็เข้าใจว่ามันเป็นความท้าทายจริง
คำตอบที่โบได้รับคือโอเคเขาเช็คแล้วเว็บนี้ผิดจริง

ถามว่าสามเดือนกับชีวิตคนที่เป็นเหยื่อที่
แล้วคนที่เป็นเหยื่อไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบโบนะคะ
เหยื่ออายุสิบห้าจะอยู่ไหวไหมคะ
หรือแม้แต่อายุเท่าโบคนส่วนใหญ่จะอยู่ไหวไหมคะ
คิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้แบบ

มันจะยังไงแล้วก็ก็คงต้องใช้เวลาแต่ว่าสามารถเป็นจุดเริ่มต้นได้
อย่างที่บอกค่ะจริงเราต้องโฟกัสไม่ใช่โฟกัสที่ผู้บริโภค
แต่โฟกัสที่ผู้ประกอบการนะคะ
ถ้าเกิดเขาทำให้เงินของเราหลุดออกจากบัญชีไปโดยเราไม่ได้ confirm อะจะเป็นยังไงอะ
มันก็เหมือนกันนะคะเขาทำให้ภาพของเราหลุดออกไปโดยเราไม่ได้ถ่ายด้วยซ้ำ
เราไม่ได้ confirm เนี่ยจะเป็นยังไง
มันคือสิ่งเดียวกันมันคือหน้าที่ของผู้ประกอบการ
เพราะฉะนั้นคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะให้ดี
ปัญหาของ Pornhub คือคุณเอาผิดตัวคนทำไม่ได้ เพราะว่าระบบของเขาหละหลวมมากนะ คือในมุมของผู้ประกอบการเขาอาจจะต้องคิด ทีนี้ในมุมของการจัดการของรัฐหรือว่าการเข้าไปควบคุมเพื่อให้ เข้าถึงหรือเท่าทันในเคสของคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยค่ะเขาควรจะต้องมีมาตรการอะไรที่เร่งด่วนไหมคะ
การแบบว่าเช็คเว็บแล้วก็คำสั่งสารเนี่ย
ควรจะเกิดขึ้นได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ คือคือเราต้องทำให้เป็นอย่างนั้นได้จริงๆ
ว่าเราจะต้องทุ่มเททรัพยากรแค่ไหนเพราะอาชญากรรมบางอย่างคุณแค่เสียใจ
บางอย่างคุณแค่เสียเงินแต่บางอย่างคุณเสียชีวิต
เขาบอกว่าเป็นปกติ แล้วสามเดือนนั้นเราก็ยังไม่ได้เอาลงนะ
มันโบเห็นเว็บถูกปิดหลังจากที่โบบอกกับคุณพุทธิพงศ์เองในทวิตเตอร์
ใช่แล้วแล้วโบก็เชื่อว่ารัฐมนตรีก็ไม่รู้
Operation เหล่านี้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่แน่ใจว่าปอทอยู่ under การบริหารของรัฐมนตรีดีหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นโบไม่ตำหนินะคะแต่ว่าโบว่ามันเป็นปัญหาเชิงระบบทั้งระบบ
ที่ที่จะต้องมาช่วยกันดูเพราะตอนนี้โบยังไม่รู้เลยใครรับผิดชอบปอท.
น่าจะเป็น สตชหรือเปล่า ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเห็นไหม
เส้นทางของการเดินทางกว่าที่ผู้เสียหายจะได้รับการคุ้มครองเนี่ย

ว่าเรามองว่ามันเป็นการเป็นแบบเป็นแบบแหล่งชุมชนหาเงินมหาศาลเลยใช่ไหม ใช่

ด้วยความที่ ทุกๆคนเนี่ยรู้สึกว่าถูกกดทับโดยรัฐ
ถูกดำเนินการแบบสองมาตรฐาน
ใช้กระบวนการยุติธรรมแบบไม่เป็นธรรม

ว่าจริงแล้วรัฐมีอำนาจในเรื่องนี้เนี่ย

มันเป็นความไม่ไว้วางใจที่เกิดจากสถานการณ์
แล้วก็เกิดแบบกระแสต้านโดยจะเกิดจากความไม่รู้

ในเรื่องของความเป็นคั่วทางการเมืองเนี่ย
มันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมันควร

คือเราคิดว่าเรื่องนี้มันคือการปฏิบัติงานปกติ

ว่าทำไมคุณเพิ่งจะมาจริงจัง
แต่จริงแล้วก็ข้อเท็จจริงก็คือมันปิดมาก่อนแล้วไง
เพราะฉะนั้นมันคือปัญหาในในการปฏิบัติงานมากกว่า
เราก็คิดว่าวันนี้สังคมต้องตั้งหลักว่า
เราอย่ามองกันเป็นขาวเป็นดำตลอดเวลา

เช่นเดียวกันเวลาดีเบตกันเรื่องปฏิรูปสถาบันอย่างเงี้ยสิบข้ออย่างเงี้ย
ฝ่ายที่เห็นด้วยก็เห็นด้วยสิบข้อโดยแบบถามจริง
คุณไม่คิดว่าข้อใดข้อหนึ่งมีปัญหาเลยเหรอ
ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็บอกโหมันเลวหมดเลยสิบข้อ
คิดว่าวันนี้เราต้องการพื้นที่ตรงกลางที่คนที่เหลือจะสามารถออกความคิดเห็น
ฉันเห็นด้วยบางอย่างฉันไม่เห็นด้วยบางอย่าง

โบคิดว่าพื้นที่นี้ค่ะสื่ออาจจะต้องช่วยกันเปิด ถามต่อเลยไหนๆก็พูดถึงเรื่องปฏิรูปแล้วคิดว่า ทิศทางนี้มันควรจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนสถานการณ์ประนีประนอมเวทีกลางมีอะไรกันก็ ค่ะ จ
จริงพื้นที่ที่เริ่มต้นที่ดีที่สุดคือพื้นที่สื่อเนี่ยค่ะ

โมคิดว่ากศธชต้องมีบทบาทว่าเออให้มันดีเบตได้
ก็พูดถึงได้ไม่ใช่ทำให้สื่อรู้สึกว่าพูดถึงไม่ได้เลยเพราะเมื่อสื่อมวลชนกระแสหลักถูกทำให้พูดถึงไม่ได้เลยปุ๊บ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาไปพูดกันในพื้นที่ที่จะมีแต่สองขั้วและรุนแรงใส่กัน
แต่ถ้าสื่อกระแสหลักเปิดพื้นที่ปุ๊บมันจะมีคนอีกมากมายที่ได้พื้นที่ที่จะออกมาพูด
นอกจากสื่อแล้วมองว่าควรจะมีคนกลางในการที่จะพูดคุยประนีประนอมกับทั้งสองฝ่ายได้ไหมคะ โบคิดว่าในประเทศไทย
คนมันมีทั้งคนซ้ายคนขวาและคนกลางอยู่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหาใครเพิ่มเติมเราแค่ต้องให้มีพื้นที่สำหรับทุกคนจริง
ณวันนี้ถามว่าคนที่อึดอัดอยู่ว่าเฮ้ยฉันคิดอีกแบบนึงอะ
เขามีพื้นที่ไหมเขาไม่มีนะแล้วมันอันตรายนะคะที่จะมีแค่สองขั้วค่ะ ป้ายที่เราชูกัน
ป้าย สำหรับคนเหงาครับ
เรามาทวงคืนอิสรภาพให้กับคนเหงา เรามองว่ายังไงพี่ในความคิดส่วนตัวของเรา
การปิดกั้น มันมันมีมันมีคนที่แบบว่ามอง มองเป็นแค่เรื่องทางเพศนะฮะ
แต่จริงๆคือ มันคือการจำกัด จำกัดสื่อ จำกัดสิ่งที่ สิ่งที่ไร้สาระ
มันเป็นประเทศไม่มีใครหรอกที่จะทำอย่างเงี้ย
จากเกาหลีเหนืออะไรพวกนี้ มันคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ
อารมณ์ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เรามองว่าไง
มันมีข้อดีข้อเสียยังไงมันลดอาชญากรรมหรือมันจะ ใช่มันมัน
ลดอาชญากรรมอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
เป็นเจ้าแห่ง หนังหนังอย่างว่าเลยนะ
ซึ่งอาชญากรรมเขาน้อยมาก มันช่วยให้ประชาชนเขาผ่อนคลายได้
แล้วมันเป็นความสุขเล็กน้อยที่ ในประเทศแห่งเนี้ย
ที่จำอะไรก็ทำอะไรก็ผิดไปหมด จำกัด สื่อควบคุมสื่อนั่นนี่ผิดไปหมด
แต่ความสุขเล็กน้อยของเขาเนี่ยถูกพรากไป
จริงๆอะการมาครั้งนี้ของเราอะมันอาจจะเสียงอาจจะไม่เข้าหูเขาหรอก
แต่ว่าเราแสดงสัญลักษณ์ให้เขาให้เขารู้ให้เขาเห็นว่า
เออ เราเรามีกลุ่มคนที่เหงา คนเหงาอะ อย่ามองข้ามคนเหงานะ
แล้วก็อย่าดูถูกพลังคนเหงา มันรุนแรงกว่า
ฝากอะไรไหมพี่ ฝากอะไรไหม นี่แหละฮะ อย่าดูถูกพลังคนเหงา

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าประเทศนี้จะมีการจำกัดสื่ออะไรที่ไร้สาระขึ้นมาอีกหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้ ซึ่งแค่ความสุขเล็กน้อยเขายังมาพากเอาจากเราไปได้
ในอนาคตต่อไปก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีก
จะจำกัดอะไรอีกที่มัน มัน ไร้สาระ
นะครับ ปิด Pornhub แล้วคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ปิดพร